สาวหล่อคนนี้นะโดนพนักงาน
แล้วโดนพนักงานในร้านทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะ

ซึ่งตัวของคนที่โดนทำร้ายเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเขาเอาภาพมาลงเขาปากเจอเลยคุณผู้ชม

หมอคิดค่ารักษาเนี่ย

อันนี้คือเป็นสาวหล่อคนที่ได้รับบาดเจ็บนะ

ซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าวันที่เกิดเหตุ

แถว อาร์ ซี เอ เก้า คน

ทีนี้ฝั่งคนเจ็บเมาอยู่ไง
ก็เตือนให้ฝั่งพนักงานเบาหน่อย

เบื้องต้นเนี่ยไปตรวจร่างกายแล้วนะ

บอกว่าไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอมักกษันเรียบร้อยแล้ว
ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลปิยเวชยังไงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ส่วนตำรวจเจ้าของท้องที่เนี่ยเรียกฝั่งผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำแล้ว
เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาอะไรนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาต่อไปด้วยนะคะ